น้องนันอนันต์นั่นเองค่ะเรื่องราวของเขาต้องบอกแบบนี้ค่ะ

กลายเป็นข่าวค่ะอุตส่าห์เป็นนักร้องลูกกระตันยูอยู่ดีค่ะ
โดนเมาส์บอกว่าใช้เงินรางวัลหมดแล้วในชั่วพริบตา เอ้าทำไม
เงินรางวัลเจ็ดหลักที่ได้มาจากรายการไมค์ทองคำหายวับไปกับบ้านกลางดอยค่ะ
โอ้โหนะคะเรียกว่าพาดหัวมันแรงเรียกแขกมากค่ะ

เรื่องจริงมันเป็นแบบนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลสอบถามเลยค่ะ
คุยกับนักร้องหนุ่มซึ่งน้องนันเนี่ยงานดีมากนะคะลูกนะคะ

ยอมรับว่าเงินที่ได้มาจากการแข่งขันร้องเพลงเนี่ยหมดแล้วจริงค่ะ
แต่หมดเพราะว่าสร้างบ้านบ้านที่ตั้งใจทำให้กับครอบครัวเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ

แต่เขาบอกว่าจริงแล้วมันเป็นแบบอยากให้ครอบครัวเครือญาติได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
คือคุณต้องเข้าใจนะคนเรามีแบบบ้านเล็กเขาก็อยากมีบ้านใหญ่
ใช่นะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ
ส่วนการหันมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายพริกกะเหลี่ยงขายครกแล้วก็ขายลิปสติกอันเนี้ย

ก็อย่างที่ทราบ สองสาม ปีที่ผ่านมามันไม่มีรายได้เลย
ว่าตกอับไหมก็ ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบ ตกอับครับ ก็ยังพอมีพอใช้
คือที่เราทำคือ เราหาผมหารายได้เสริมครับหารายได้เสริม
ผมยังต้องยังต้องยังต้องมีภาระที่ยังต้องใช้เยอะครับก็เลยยังไอ้เงินที่เก็บได้จากการแสดง
หรือว่าเราน้ำใจที่ไม่ได้มอบให้ก็อยากเก็บไว้
ก่อนเพราะว่า อนาคตผมไม่รู้เจออะไรครับ ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็พ่อแฟนคลับนี่แหละครับพ่อแม่แม่นี่แหละ
ที่ที่เข้ามาช่วยก็อยากขอบคุณนะครับขอบคุณ แม่แม่แฟนคลับทุกๆคนนะฮะที่ที่ให้การ support
จะไม่ลืมบุญคุณตรงนี้ครับ อืมนะคะน้องก็มีความเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ที่